สำหรับเรื่องของผลไม้แล้วที่ออกผลผลิตได้ดีในช่วงหน้าหนาวนะคะ
ดอกไม้ก็เหมือนกัน ใช่ค่ะหลายพื้นที่นะคะ ตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ โอ้ดอกไม้งามเลย
เกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้นะคะ อย่างเช่นที่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
มีดอกมีต้นตีนเป็ดกำลังบานสะพรั่งเลยสวยงามนะ
ถ้าพูดถึงความสวยงามก่อนนะคะสวยงามดอกเขาจะเป็นแบบนี้
ขาวเป็นพวงอย่างนี้นะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือกลิ่นของเขา
กลิ่นเป็นยังไงฮะ ฟุ้งกระจายนะคะจนทำให้หลายคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
นี่รู้สึกเวียนหัวแล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์นะ
กลิ่นมันเยอะไปใช่ไหม ใช่ค่ะต้นพญาสัตยาบันนะคะขออภัยนะคะ
ต้นพญาสัตบันหรือว่าต้นตีนเป็ดกว่าหนึ่งร้อยต้นที่ปลูกไว้ตามริม
ถนนสายอำเภอเมืองต่างๆสุราษฎร์ธานี จริงๆผมชอบทรงของต้นไม้ต้นนี้นะ
ทรงเขาสวยเป็นชั้นๆดีฮะ ค่ะจากภาพที่เห็นตอนนี้เขากำลังออกดอกเบ่งบาน
เพราะว่าเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ แต่สิ่งที่มาพร้อมกับความสวยงามของต้นตีนเป็ด ครับ
ก็คือกลิ่นฉุน โดยเฉพาะบนเส้นบายพาสเลี่ยงเมืองและเส้นสุราษฎร์นาสาร
พบว่าตลอดเส้นทางมีการปลูกต้นตีนเป็ดไว้จำนวนมาก
แต่ละต้นระยะห่างกันไม่เกินสามเมตรคือเขามีความถี่มากนะคะโอ้
และทุกต้นเขาก็กำลังออกดอกเบ่งบานสวยงามก็เลยทำให้กลิ่นนิดค่อนข้างฉุน
แล้วก็ฟุ้งกระจายไปทั่วพื้นที่นะคะ มีกระแสต่อต้านในโซเชียลมีเดียนะคะ
แสดงความคิดเห็นเรื่องของผลกระทบจากกลิ่น
โดยส่วนใหญ่บอกว่ากลิ่นเขาฉุนจังเลย รุนแรงจังเลย อืม
หลายคนนี่มีอาการเวียนศีรษะไปแล้วนะคะ
หลายคนก็เลยเรียกร้องให้ตัดทิ้งหน่อยได้ไหมบางส่วนแล้วก็ปลูกต้นไม้ชนิดอื่นแทน
เขาบอกว่ากลิ่นของดอกจะค่อนข้างจะเหม็นฉุนนะครับ
แต่บางคนก็บอกว่าหอมนะแต่หอมเนี่ยอาจจะแบบดมน้อย หอมขั้นรุนแรง
แต่อันนี้คือแบบพอรวมกันเยอะก็เลยเกิดเป็นกลิ่นที่รุนแรงเกินไปนะครับ
แต่ว่าประชาชนบางส่วนกลับมองว่าต้นตีนเป็ดมีคุณสมบัติในการเป็นยาสมุนไพร
ภูมิภาคเอเชียใต้แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
มีการนำเปลือกต้นตีนเป็ดไปใช้รักษาโรคบิด โรคลำไส้ติดเชื้อและมาลาเรีย
ส่วนใบมีประโยชน์เหมือนกันนะคะใช้ในการรักษาโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรังค่ะ
และในประเทศอินเดียมีการนำส่วนต่างๆของต้นตีนเป็ดมาใช้รักษาโรคมาลาเรียเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็นำยางสีขาวแล้วก็ใบของเขามาใช้รักษาโรคเปื่อยนะคะ
แล้วก็อาการปวดข้อได้อีกด้วยก็คือเขาก็มีประโยชน์อยู่บ้าง
ที่ดีนะครับ แต่ว่าผมว่าเอ๊ะปลูกชิดไปไหม สามเมตร คือต้นนี้เป็นต้นใหญ่นะคุณ
แล้วก็รากเขาค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็รากเขาลามเร็วนะฮะ
บ้านผมเคยปลูกปลูกไว้ต้นหนึ่งโตเร็วมากแล้วก็แป๊บหนึ่งโอ้โห
รากแข็งแรงไปไกลมาก ได้กลิ่นไหม?
ตอนนั้นก็ได้กลิ่นอยู่นะแต่ว่าต้นเดียวก็ยังไม่ฉุนมากไง
ก็คือเขายังไม่ได้รวมกันเยอะเหมือนที่ถนนเส้นนี้
ยังหอมอยู่นะฮะแต่เรื่องของเนี่ยการแผ่รากไปเนี่ย
สักปีหนึ่งผมปลูกไปประมาณ ห้า ปี ก็ต้องตัดออก เพราะว่าเขาไปเร็วมาก ค่ะ อ๋อ
ก็อาจจะปลูกให้ห่างขึ้นก็ได้นะคะถ้าอาจจะทำให้กลิ่นเขาลดลง